ที่รอเรื่องของบึ้งอยู่มาแล้วครับ ฟังทางนี้ต้องบอกว่าในจังหวัดเดียวกันแต่มันคนละรูนะ ค่ะ
ปิดหน้ารูไปเรียบร้อยชาวบ้านก็เลยไปหารูใหม่
เจอแล้วครับนะฮะคราวนี้คุณผู้ชมมันให้มาต้องหกตัวนะนะฮะ
เอาให้หนำใจไปเลยครับที่บริเวณข้างบ้านของในลีเมียแก้วนะครับ
อยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านสาราตำบลเทพรักษาอำเภอสังขาดจังหวัดสุรินทร์
เมื่อคืนสองทุ่มชาวบ้านเขารวมกลุ่มกันเอามามาญาติพี่น้องเอ้ยมาเอา
ปูเสือมามีขันห้ามาเตรียมนะฮะเครื่องบูชาต่างประกอบไปด้วย
อกไม้ทูบเทียนส้มน้ำส้มเครื่องดื่มอีกนะจัดใส่ถาดมาทำพิธีขอเลขจากบึ้ง
ตามความเชื่อโบราณของชาวสุรินทร์เขานะเขียนตัวเลขศูนย์ถึง
ชุดม้วนใส่เรียบร้อยนี่ในอันนี้นะฮะหลังจากนั้น
จุดทูบจุดเทียนบูชาเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็หย่อนม้วนเลขกระดาษทั้งเก้าตัว
ลงไปในรูของบึ้งของพญาบึ้งทีละตัวเลขนะฮะก็จะให้ทำนายตัวเลขเสี่ยงทาย
นะฮะจะต้องทำเขาบอกว่าต้องเอารูที่มีรังหันปากรูไปทางทิศตะวันออกเท่านั้น
ถึงจะเสี่ยงทายแล้วมันจะได้ผลนะฮะถ้าหันไปทางที่อื่นจะไม่ได้นะครับนะฮะ
พอหย่อนไปครบทุกตัวเลขแล้วก็นั่งรอไม่นานเขาบอกว่ายี่สิบนาทีครับ
เจ้าบึ้งก็คาบตัวเลขออกมาวางที่ปากรูก่อนสามเลขในชุดแรกมีอะไรได้
มีอะไรบ้างไปฟังชาวบ้านเขาเล่าหน่อยนะฮะ
ตัวแรกออกมาแล้วนะคะ เป็นสอง

ตัวที่สองเป็นเจ็ด

สาม สี่ สองเจ็ดสี่ ตัวที่ สามเป็นสี่
เลขสวยครับสองเจ็ดสี่ครับ
โอ้โหหลังจากพญาบึ้งคาบ
ชุดแรกออกมาให้สามตัวมันก็กลับลงไปรูเดิมนะฮะ

ชาวบ้านจะกลับแล้วนะว่ามันจะมีตัวอื่นอีกไหม
พญาบึ้งก็คาบออกมาอีกหนึ่งตัว

ชาวบ้านก็เลยจับคู่กันไปอย่างนั้นอย่างนี้
เอาก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะใช้วิจารณญาณ
อันนี้เห็นไหมตัวบึ้งเนี่ยดำเนี่ย
แต่ละคนก็มองคิด เห็นแตกต่าง
แล้วมันก็กลับลงไปรูเดิมครับ

สามสุดท้ายออกมาหกตัวชาวบ้านก็ดีใจเฮ้ย
นี่มันหกตัวที่มันเรียงตามลอตเตอรี่เลยหรือเปล่าเนี่ย

อันนี้ไม่ทราบนะฮะอันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้าน
แล้วก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลที่คุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
มีกลุ่มแฟนเพลงนะครับมาร้องเพลงเต้นรำกันอย่างสนุกสนานแก้บนแม่พึ่งพุ่มพวง
เพราะว่างวดที่ผ่านมาได้โชคกันไปคนละหลายหมื่นฮะเขาบอกแบบนั้นโดยร้องเพลงไปสามเพลง นาง
มนัสนันอาจองค์ครับมาจากอำเภอคลองขลุง
เล่าบอกว่าฝันเห็นแม่พึ่งนะครับแม่พึ่งพุ่มพวงนี่แหละ
มาร้องเพลงให้ฟังหลายครั้งและมีความสุขเหมือนจริงมากเลยในฝัน
อธิษฐานว่าหากมีโชคลาภจะแต่งตัวสวยงาม
มาร้องเพลงแก้บนหน้าหุ่นแม่พึ่งปรากฏว่าถูกรางวัลจริงจริง
คุณผู้ชมครับนี่นะฮะเลยชวนเพื่อนมามาร้องเพลงแก้บนกัน
งานนี้ก็ไม่พลาดจะล้วงหายเสี่ยงทายแล้วก็จุดประทัดแก้บน
เอาเลขไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ต่อไปด้วยครับ
ไปกันที่บ้านเกิดแม่พึ่งกันหน่อยที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
วัดดงสลาวตำบลองค์พระอำเภอด่านช้างค่ะ
ชาวบ้านจากจังหวัดกาญจนบุรีนับสิบคนเข้าไปรวมตัวกัน
รวมตัวทำอะไรนี่คุณดูนะ ตั้งหม้อต้มชาบูที่หน้าศาลเทพหนูแดง ครับ
เพราะงวดที่ผ่านมาได้ล้วงลูกปิงปองในโอ่ง
แล้วก็ได้เลขกลับไปเสี่ยงโชคถูกได้เงินรางวัลกว่าหกแสนบาท
ก็เลยมาทำชาบูแก้บนในคืนก่อนออกรางวัล
ผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแบบนี้นะคะ
เสร็จพิธีก็แจกจ่ายชาบูให้กับชาวบ้าน
ชาวบ้านก็ร่วมกินกันเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็ไม่พลาดที่จะล้วงกันต่อนั่นแหละก๊อฟ
อ่านไม่เห็นอะ นั่นไงนั่นไง